กรณีดราม่านักแสดงหนุ่มที่ชื่อว่าขุนชานนท์เนี่ยนะคะไปขับรถชนผู้ช่วยพยาบาลสาว
อายุประมาณยี่สิบเอ็ดปีจนเขาได้รับบาดเจ็บ
หลังจากนั้นมันมีดราม่าตามมาก็คือไปออกรายการรายการหนึ่ง
และเขาไปต่อรองราคาในการชดใช้ค่าเสียหายเนี่ยจาก สามหมื่น เป็น สองหมื่น บาท
และหลังจากนั้นก็มีการติดต่อยากอันนี้ชาวเน็ตนะคะเป็นเป็นคำวิพากษ์วิจารณ์จากชาวเน็ตนะคะ
ทีนี้แหละค่ะเรื่องนี้สรุปจบลงได้ด้วยดีแล้วนะคะ
ดราม่าด้วยการจ่ายเงินแบบไม่ต่อรองเลยสามหมื่นบาทค่ะ
คือเมื่อวานนี้พนักงานสอบสวนสนหัวหมากได้ออกหมายเรียกนายชานนท์อัครชาตาหรือขุน
ให้มารับทราบข้อกล่าวหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
ความผิดตามพรบจราจรทางบกความผิดทางคดีอาญาโดยให้มาพบภายในเจ็ดวันนี่คือข้อหาที่ออกไป
ทีมข่าวสอบถามโดยตรงไปที่คุณขุนเลยค่ะ
โทรไปถามเลยคุณขุนบอกว่าตอนนี้กลับมาที่กรุงเทพแล้ว
เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณขุนเขาบอกว่าติดต่อยาก
แล้วคุณขุนก็ได้มีการโพสต์ทางไอจีบอกว่าอ๋อผมทำงานบนข่าว

สัญญาณมันเลยไม่มีไม่ได้ตั้งใจจะให้ติดต่อยาก
แต่ตอนนี้คุณขุนบอกว่าคุณขุนกลับมาแล้วอยู่ที่กรุงเทพแล้ว
และโอนเงินให้ผู้เสียหายก็คือนางสาวปรารถนาแก้วโรจนประเสริฐ
หรือว่าน้องติ๊กเป็นผู้ช่วยพยาบาลสามหมื่นบาท
ซึ่งตอนนี้พูดคุยกับแม่ของคู่กรณีแล้วด้วย
ไม่ได้มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นแล้วจริงฟังเสียงคุณขุนค่ะ
ก็คือจ่ายสามหมื่นใช่ไหมคะที่พี่หนุ่มบอกว่าจะออกให้หมื่นหนึ่งก็ไม่ต้อง

เขาก็ขอบคุณแล้วขอโทษด้วยอะไรอย่างเงี้ย อืมก็ต่างคนต่างขอโทษนะครับ อืมค่ะ

ทีนี้ฟังฝั่งผู้เสียหายน้องติ๊กกันบ้างนะคะ
ติ๊กบอกว่าแฟนสาวของคุณขุนเป็นคนติดต่อมาทางไลน์
ขอเลขบัญชีแล้วก็โอนเงินให้เลยสามหมื่นบาท
หลังจากนั้นส่งสลิปมาให้ทางไลน์บอกว่าสามหมื่นนะคะ

เธอก็แปลกใจเลยถามกลับไปว่า
พี่คะแต่ที่คุยกันไว้เนี่ยพี่บอกสองหมื่นนะคะ
แฟนของคุณขุนก็เลยตอบกลับมาว่าไม่เป็นไร
พี่ยินดีชดใช้ทั้งหมดค่ะ

ถ้าพี่พูดจาไม่ดีหรือทำให้น้องไม่สบายใจ
ขอโทษจากใจเลยขอโทษทั้งน้องเอง
และฝากขอโทษคุณแม่ด้วย

คุณขุนกับแฟนสาวโทรมาหาคุณแม่อีก
โทรมาย้ำอีกบอกขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น

คุณแม่ให้อภัยแล้วก็ได้ขอโทษกลับไปที่คุณขุนด้วย
ที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
จากนี้ไม่ติดใจที่จะแจ้งความ
หรือเอาเรื่องใดกันอีกแล้วค่ะ

ตอนแรกปัญหามันเกิดเพราะว่ามันติดต่อกันไม่ได้เนอะ

ถือว่าจบลงด้วยดี นะคะสำหรับเรื่องราวนี้ ครับ